ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยไม่
ถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อย ไม่เป็น
ให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไรให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยอย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ

ผมยังถ่ายผมนะ ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ ไม่ ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน
ไม่เป็นไร
กับยายจำลองเล่น
หาที่นั่ง
ใช่
ผมไม่สืบผมมาทำหน้าที่ครับ
ช่าง ไม่

ได้ค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตพี่พลนิดนึงครับ

พอดี มันมี
หนังสือ มีหนังสือของคุณอัจฉริยะเขาร้องเรียนไปที่สำนักเจ็ด
ทีนี้ ทีนี้ผมเมื่อวานนี้ผมมาตรวจแล้วล่ะ

คืออัจฉริยะมันร้องไปอยู่สี่ประเด็น

หากไม่ใช่ไม้ตะเคียนดังกล่าวเป็นไม้ชนิดอะไร
ครับ แล้วก็ไม้ดังกล่าว ครอบครอง
ไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการตามกฎ
ไม่ถูกนะ ผมก็มาคุยกับพี่ก่อนว่า เพราะรู้สภาพไม้มัน
เก่าแล้วนะเออก็ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะ เดี๋ยวผมถ่าย ครับ อันนี้ถ่ายมากี่ฉบับครับ

ป้าแตนไหนขออนุญาตนะครับ เอ้านุ ไป เสียบเครื่องเอกสารในบ้านถ่ายเป็นเอกสารสีด้วยฝากเอาไว้ก็ได้ ฝากเอกถ่ายเอกสารสีไว้สามสี่ใบด้วย ให้สำนักข่าวแต่ละสำนักไปด้วย แล้วทีนี้แล้วทีนี้ คือ ก็วันนี้น่ะคือผมก็จะประสานว่าที่คนได้ อ่าเดี๋ยวไปเชิญไปสอบ
มันไหลมากับน้ำครับ มันไหลมากับน้ำแล้วมันมาเกยที่นี่ นะครับ
ทีนี้ผมก็ได้ทำการเอาเอาเลื่อยเอาเลื่อยนี่แหละ ตัดหัวท้าย
ปรากฏว่าไม้มันมีเนื้อสีเหลือง เนื้อไม้เป็นสีเหลือง
ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นไม้ขนุน ผมว่าจะมาทำเสาโชว์หน้าบ้านผม
ทีนี้ผมตัดดูแล้วเอ้ยไม้มันเหลือง ผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน

อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
แค่ถิวเจ๊เผือไอ้เหนียวช่องนี้
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับ
ไม่ได้ทำอะไรผิดครับ